ส่วนเรื่องต่อไปตื่นเต้นหน่อย
ผมว่าเราไปดูอะไรที่มันตื่นเต้นดูแล้วมันอดินาลีนมันหลั่งหน่อยละกัน

โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดตากคุณผู้ชมครับ
โอ้โหตื่นเต้นฮือฮาในห้องน้ำหญิง

อะไรอะโรคจิตเหรอคะคุณ
จิตหรือเปล่าสาวกรี๊ดเนี่ย
นี่ภาพบรรยากาศในห้องน้ำหญิงวิทยาลัยเทคนิคตากตำบลป่ามะม่วงอำเภอเมืองจังหวัดตาก
โอ้โหเจอกันเข้าไปแบบนี้แล้วก็ตกอกตกใจคิดกันแหละครับ
พอเจอแล้ว จ้องเขม็งเลยอะ
เอาล่ะคุณผู้ชมทั้งสองท่าน
พอเจอแล้วคำพูดแรกที่ทักทายกับเจ้าตัวนี้

ยังไง อยากรู้ไปลองฟังดูครับ ว่า
อ๋อ โอ้เป็นสาวน้อย ทำไมที่คีบไม่ดีนะ โอ้แม่สาวน้อย นี่คือแบกิวมาเหรอคะ

ตัวเงินตัวทองตัวน้อยเบเบตัวนี้ครับ
มันหลงเข้าไปในห้องน้ำหญิง

นักเรียนหญิงของวิทยาลัยเทคนิคตากเขาก็โอ้โหฮือฮาแตกตื่น
โตโอโตใจแล้วดูมันพริ้วด้วยนะ
คือพอเจอแบบนี้เข้าเนี่ยนักเรียนหญิงเขาก็ไปแจ้งคุณครู
คุณครูเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไปแจ้งให้กับนักศึกษาวิชาทหารปีสามของวิทยาลัยแห่งนี้
ให้มาช่วยจับที น้องๆกลุ่มนี้นี่เขามีจิตอาสา มีใจที่กล้าหาญพร้อมปะทะกับเจ้าตัวเงินตัวทองตัวน้อยนี้
ก็เลยเข้าไปเจอมันสวัสดีหนึ่งทีโอ้แม่สาวน้อยยอมออกมาซะโดยดี
จับกันไปจับกันมาสุดท้ายก็จับได้แล้วก็เอาไปคืนปล่อยสู่ธรรมชาติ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
แต่ถ้าตัวเล็กก็ยังยังพอไหวอยู่ครับ
โอ้โห คือถามว่ากลัวไหม

แล้วก็เอาใส่ในกระสอบที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร

เออสุดท้ายตัวติ๊ดเดียว

เอาจริงนะตัวเงินตัวทองไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่
เจอยังไงแล้วก็มีความกลัวแหละ
คุณนี่น้องเขาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนอ
มันก็ต้องอยู่ตรงแหล่งน้ำแบบนี้ ลงน้ำไปลงน้ำไป
อันนี้ก็น้ำเหมือนกันแต่ผิดที่ไงเป็นห้องน้ำของคนไง
น้องเขาอาจจะเห็นว่าตรงนี้บ่อน้ำเหมาะกับไซส์ของตัวเรา
หรืออาจจะอยากอยู่ถูกสุขลักษณะ

ความเป็นส่วนตัวต้องการความเป็นส่วนตัว บ่อเล็ก

แต่ถ้าลงไปที่แอ่งน้ำใหญ่โอ๊ยว่ายน้ำยาก

อาจจะต้องฝึกว่ายน้ำในพื้นที่ตื้นก่อน

ถ้าโดดลงไปในคอหารเนี่ยเปลี่ยนสีเลยนะ

โอ้ยสีทองอารามเลยทีเดียวเชียว
ตัวเงินตัวทองไม่ได้จิ้งจกจะได้เปลี่ยนสีได้

ที่เป็นจิตอาสามาช่วยจับเจ้าตัวเงินตัวทอง

สาวนี่กรี๊ดเลยน้องเข้าไปสาวกรี๊ด
กินให้รอดอ
กรี๊ดให้ตัวเงินตัวทองเนี่ยค่ะเมื่อไหร่จะออก